ใช่ก็นึกถึงสาวสวยข้างเขาแหละคุณเบลล่า
นี่ล่าสุดเบลล่าเขาก็ถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายกับธรรมชาติ
ใบม่งใบไม้แต่ว่ามีคนนึงนะฮะ
พี่เวียก็ตามมาหยอดได้หยอดดีนะคะ
โพสต์อยู่ในรูปหมู่มวลต้นย่าเนาะ
พี่เวียมาเม้นว่าอย่างนี้มีใบไม้มีใบย่า
ก็ไม่สวยเท่ามีคนชื่อเบลล่าหรอกจ้ะ
โอ้ยมีของจองเด้อ

เขินม้วนเข้าไปในพงหญ้าเลยหรือเปล่า

เพราะว่าพี่เขาไม่ได้คิดแบบในทางในทางอย่างนั้นคือเขาแซวมากกว่า

แล้วเราชอบไหมคะเขาแซวแบบนี้เขาบ่อยเหมือนกันนะเบลพักหลัง
ได้หมดจ้าพี่จ๋า
ตอนที่ไม่เจอหน้ากันอย่างนี้นะเห็นรูปแล้วก็พิมพ์สนิทอะไรอย่างนี้
คือปกติถ้าเป็นวันพิเศษอย่างเช่นวันเกิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่เขาก็จะพิมพ์เยอะหน่อยก็จะมีอวยพรมีอะไรอย่างนี้
มีชมแบบมากขึ้นเป็นพิเศษนิดนึง

พี่เขาหยอดอะไรมาก็ตามนั้นแหละเขาดูก็ชอบอยู่นะ
ไปดูต่ออีกหนึ่งสาวสวยเป็นสวยสายฮาค่ะ
ต้นหอมสกุลตลาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย
หัวใจมันกระชุ่มกระชวยซะเหลือเกิน

เห็นว่าที่มาที่ไปนี่นะคะเพื่อนซีอย่างดีเจมะตูมแนะนำ

หล่อทั้งชาติตระกูลดีหน้าที่การงานก็เป๊ะนะคะ
ส่วนรอบนี้จะได้เป็นซินเดอเรลล่าสมใจกับเจ้าชายหรือเปล่า

คนนี้มีทุกอย่างที่หอมต้องการ
คือเหมือนเขารู้มะตูมก็รู้จักเรา

ก็นี่แหละคือคนที่ตามหาเลย

เขามีทุกอย่างที่หอมต้องการ
หน้าตาดีเด็กนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง

ติเด็กกว่าแต่ว่า mindset ไม่ไม่เด็กเลย
ถ้าเขาเป็นคนแบบนี้จริงนะคะ

หอมคือซินเดอเรลล่าสวมรองเท้าแก้วเลยอะ โอ้โห

ลุ้นกันนะคะโอ้โหดีใจด้วย
หวังว่าให้มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นกับพี่หอมได้แล้วเนาะ